ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของสาวคนนึงค่ะ
อายุสามสิบสองเขาก็ขายเบเกอรี่อยู่ที่ระยอง
คือก่อนหน้านี้เธอล้มแล้วเหมือนกับหน้าไปฟาด
คือกระดูกหน้ายุบก็ต้องหาหมอ
แต่สุดท้ายเธอบอกว่าอยากลองรักษาด้วยยาสมุนไพร
ยาลูกกรอนอะไรแบบนี้ก็เลยไปลอง
แต่พอกินไปแล้วเนี่ยนะคะปากชาแทบขยับปากไม่ได้
แล้วหน้าเป็นแผลแบบแย่ไปเลยซีกนึงอะค่ะ
แล้วยาแบบกินเยอะนะคุณผู้ชม ยี่สิบสี่ เม็ดนะคะ
กินเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนมื้อละหกเม็ด
ซื้อมาขวดละร้อยยี่สิบเนี่ย
แล้วคือปากชาปากบวมแล้วหน้าแบบแถบนึงเลยอะ

จริงค่ะเธอก็บอกโอ้โหเข็ดมากจนต้องไปโรงพยาบาลนะ

นี่คือสภาพขออนุญาตเบลอแต่แผลแบบพอเห็นล่ะ

มันเป็นตุ่มอย่างนี้หรอ?
ค่ะเป็นแบบผู้พองอะซีกขวาทั้งซีกเลย
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณทัศวรรณสังวานเพชรนะคะ
อายุสามสิบสองปีคุณบิวค่ะ
ก็นอนอยู่ในโรงพยาบาลระยองนะคะ
ก็ไปซื้อยาโบราณมาค่ะคุณผู้ชมเกี่ยวกับกระดูก

แล้วหน้ากระแทกพื้นกระดูกหน้าร้าว
ก็เธอก็เลยบอกอยากลองยาโบราณยาสมุนไพรดูเผื่อจะช่วยได้

เป็นยาเส้นยาลูกกรอนแล้วก็อ้างว่าไม่มีสเตียรอยด์
เขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นยาประสานกระดูกเธอก็ซื้อมาขวดละหนึ่งร้อยยี่
ขวดก็ สองร้อยสี่สิบ แต่กินทีมันเยอะมากเลยอะคุณภาคภูมิ ยี่สิบ ครับ
เม็ดนะคะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนมื้อละหกเม็ดนะคะ
พอกินหมดเท่านี้นะตื่นเช้ามาล้างหน้าแปลงฟันหน้าซีกซ้ายเนี่ย
ขยับไม่ได้แล้วไม่รู้สึกอะไรเลยและตุ่มเม็ดใสขึ้นเต็มหน้าเลยค่ะ
เหมือนเป็นแผลผู้พองเลยค่ะคุณผู้ชมก็เลยต้องรีบไปหาหมอที่โรงพยาบาลระยอง
ฉีดยาแก้แพ้ ยาขยายหลอดลมแล้วก็ให้ยาแก้ปวด
เธอก็เลยให้แฟนโทรไปถามที่ร้านขายยานะร้านก็บอกว่าเดี๋ยวขอดูรูปซิ
แผลมันเป็นยังไง พอดูปุ๊บหมอที่ร้านขายยาบอกว่าโอ๊ยอาการแบบเนี้ยงูสวัสด์ครับ
งูสวัสดิ์ขึ้น อืมเอาเอายาไปอีกเอายาไปให้ยามาอีก
ให้ยามากินฟรีอีกสามกระปุกบอกว่ากินยานี้ขับพิษออกแล้วก็หาย
แล้วกินไหม แต่เธอเชื่อไงเธอก็กินไปอีกอะ
เนี่ยคือหมอแผนโบราณที่เขาขายยาเขาบอกว่าโอ๊ยรักษามาหลายคนแล้ว
หลายปีแล้วด้วยไม่เคยมีใครแพ้แบบนี้เลยเนี่ยค่ะ
ใจว่าแพ้ยาได้ไง ก็เลยตอนเย็นโทรไปหาหมอที่คลินิก เขาบอกเอาคนไข้มาดูดิ พอมาดูมันก็เลยสรุปว่าเขาบอกไม่ได้แพ้ยาเขานะ เกิดจากงูสวัด เขาก็เลยให้ยามาใหม่ฟรีๆสามกระปุก ให้มากินอีก ก็กินอีก พอกินอีกทีนี้ก็หายใจไม่ออกเลย
แล้วก็เหือเต็มหน้าชา ก็เลยเข้าโรงพยาบาลยาม
เนี่ยค่ะก็คุณหมอที่โรงพยาบาลระยองก็เลยต้องช่วยรักษาดูแลให้นะคะ ครับ
เนี่ยค่ะคุณหมอก็บอกว่าดูแล้วมันไม่ใช่งูสวัสดิ์ค่ะ
แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรด้วยซ้ำคุณภาคภูมิเนี่ย
เนี่ยดูสิก็ต้องรอตรวจละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ตอนนี้ก็ต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลระยองอีกสักประมาณสองอาทิตย์นะคะ
เพราะว่าต้องรอให้แผลที่หน้าที่มันเป็นแผลผู้พองยุบลง

ก็ถึงจะกลับบ้านได้เดี๋ยวจะต้องตรวจสอบว่าไอ้ยาโบราณที่ซื้อ
ยาแผนโบราณที่ซื้อมากินเนี่ยมันอันตรายหรือเปล่า

บางทีมีสเตียรอยด์แต่ไม่บอกว่ามีสเตียรอยด์
คนที่แพ้สเตียรอยด์เนี่ยโอ้โหจะคล้ายอย่างนี้จะอาการอย่างนี้
คือยาแผนโบราณเนี่ยบางชนิดจัดอยู่ในหมวดสมุนไพรเนี่ย
ไม่ต้องขออนุญาตแต่ถ้าเป็นร้านแล้ว
แล้วเป็นร้านที่จะมีการจำหน่ายยาจะเป็นสมุนไพร
หรือว่าแผนโบราณให้กับคนป่วยคนไข้เนี่ย
ผู้ที่จะจัดยาให้ต้องมีใบประกอบโรคสิน
เกี่ยวกับยาสมุนไพรยาแพทย์แผนไทยอะไรพวกนี้นะครับ
แล้วบางทีเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นก็ไม่มีใครรับผิดชอบ